และเพื่อนสมาชิกรัฐสภาที่เคารพทุกท่านครับ
ก่อนอื่นกับผมต้องขอขอบคุณ เพื่อนสมาชิกรัฐสภา
ที่ให้ความสนใจพี่น้องในภาคการเกษตร
ผมนั่งฟังตั้งแต่เช้า นะครับจนถึงท่านณรงค์เดช นะครับ
ในช่วงเช้านะครับก็มีท่านสมาชิกรัฐสภา
จากพรรคไทยสร้างไทย นะครับพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ
แล้วก็อีกหลายๆพรรค ได้พูดถึง ปัญหาของพี่น้องเกษตรกร นะครับ
ถามว่าข้อมูลทุกอย่างที่พวกท่านสงสัย
นโยบายของรัฐบาลที่ท่านนายกรัฐมนตรี ได้แถลงต่อรัฐสภาวันนี้
เป็นข้อมูลที่ถูกต้องไหมนะครับ
กับผมเอง ในฐานะที่ อยู่กระทรวงนี้มานานพอสมควรนะครับ
เรา ผมอยู่ในกระทรวงนี้ตั้งแต่ปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง

นำเสนอมา ผมถือ

ไก่ ผมขอขอบคุณ

นำเสนอวันนี้

ท่าน เราจะนำข้อ
มูลเหล่านี้มาเป็น

ท่านว่าสิ่งที่
ท่านนำเสนอวันนี้ ผม

ใหม่ ในเรื่องนว

ที่ท่านนำเสนอ ก็จะเป็น

ขอบคุณครับ